แต่ว่าช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดื่มดำบรรยากาศแห่งความสุขกับอากาศดี
ดอกไม้สวยที่จังหวัดนครราชศรีมาที่วังน้ำเขียว
ตอนนี้นะดอกเบนจมาสในพื้นที่กว่าห้าสิบไร่เบ่งบานสะพรั่งเลยค่ะ
ดอกไม้มีกว่าสิบห้าสายพันธุ์สวยงามขนาดไหนไปดูกัน
นี่ค่ะค่อยเดินไปนะคะภายใต้อุโมงหัวใจ
เขาจัดกันที่งานเทศกาลเบนจมาศบานในม่านหมอกอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ กว้างใหญ่นะ คุณดูค่ะ มองไปข้างหลังก็เห็นทิวเขาเห็นต้นไม้เบื้องหน้าก็เป็นดอกเบญจมาศ
โอ้โหสวยงามจริงนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาก็ปลูกเอาไว้รอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวในช่วงนี้แหละ
กลางเดือนกุมภาพันธ์วันแห่งความรัก
หลายคนอยากจะพาคู่รักอยากจะพาครอบครัวไปสัมผัสอากาศดีๆไปดูวิวสวยๆแล้วก็ไปถ่ายรูปกับดอกไม้ที่สวยงามแบบนี้
เพราะว่าที่แห่งนี้นะเขาว่ากันว่าเป็นสวิสเตอร์แลนด์แห่งแดนอีสาน
กำลังจะบอกเลยบรรยากาศมันเหมือนต่างประเทศ
จริงนะมันคือดอกเบญจมาศนะมันมันดูแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นพื้นที่แห่งความโรแมนติกอะค่ะแล้วก็ยังไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่เป็นอันดับเจ็ดของโลกอีกด้วย
เอาให้คุณผู้ชมดูแบบนี้กันก่อนเพราะว่า
มีเวลาคุณผู้ชมค่ะพาครอบครัวพาคนรัก
พาคนที่คุณคิดว่าเป็นคนพิเศษไปพักผ่อนไปถ่ายรูปสวยกัน
ไปเพิ่มมวลรวมแห่งความสุข
ไปเพิ่มดีกรีแห่งความสุขด้วยกัน
วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาในเทศกาลเบนจมาสบานในม่านหมอกจ้า
มีหลายพันธุ์เขาว่ากันว่ารวมไปถึงสิบห้าสายพันธุ์ด้วยกัน
ดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ
จริงแล้วดอกเหมือนกันแหละแต่คนละพันกลีบดอกอาจจะต่างกันความหนาความบางของเขาไม่เหมือนกัน
ไปดูซิว่ามันสวยงามแตกต่างกันยังไง
จัดยาวไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะช่วงเดือนแห่งความรักแบบนี้ดอกไม้บานในหลายๆจังหวัดนะ
อยู่ใกล้ที่ไหนอยากจะแวะเวียนไปที่ไหนก็ไปเที่ยวชมกันได้ค่ะ ครับ